เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องการ
มาเปิดปากเปิดความจริงมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับชีวิตเขาหน่อยตกเป็นแพ้เป็นผู้ต้องหา

มันเป็นคดีที่ถูกแจ้งข้อหาว่าร่วมกัน
พยายามฆ่าแต่ว่าเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเลย

เขาเป็นอาสาสมัครทหารพราน
ประจำอยู่ที่จังหวัดยาลาจังหวัดชายแดนทางภาคใต้
ก็เหมือนกับที่ท่านดูข่าวมาตลอดนั่นแหละฮะ
เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
เข้าไประแวดระวังลาดตระเวน
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกระสุนผ่านระเบิดอะไรมาเยอะแยะ
สุดท้ายมีอยู่วันหนึ่งเขาถูกตำรวจจับ
เหตุการณ์ยิงกันเนี่ยพยายามจะฆ่ากันเนี่ย
เหตุการณ์ฆ่าคนเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูน
ตัวเขาเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ยาลา
ไม่เคยไปลำพูนเลยนะฮะ
แล้วมีหลักฐานชัดเจนว่าวันเกิดเหตุ
เข้าพักอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
คืนนั้นไปเปิดโรงแรมไปนอนอยู่ที่โรงแรมเข้าพักอยู่
แต่เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจ
ไม่ฟังเขาเลย มันเกิดอะไรขึ้น
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาไปติดคุกอยู่เก้าเดือนนะฮะ
ระหว่างถูกฝากขังดำเนินคดีแล้วเรื่องไปอยู่ชั้นศาล
จนกระทั่งสารชั้นต้นท่านได้พิจารณาพยานหลักฐานต่างแล้ว
มีคนมายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
พิพากษายกฟ้องแล้วก็พ้นคดีมาได้
แต่ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ยฮะ ความเป็นธรรมในชีวิตของเขา
ใครจะรับผิดชอบใครจะเยียวยาวันนี้เขาเลยอยากจะมาเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมให้กับชีวิตของเขา ซึ่งอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ผู้ที่ตกเป็นแพ้ในคดีฆ่าคน คือคุณบุญทวีปิยศทิพย์นะฮะ
อายุสามสิบสองปี ส่วนทนายความที่เข้ามาช่วยเหลือณขณะนี้
คือทนายบุญมีจอมหงนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณบุญทวีซึ่งตอนนี้ คุณบุญทวีบอก ไม่ได้รับราชการ
ไม่ได้เป็นอาสาทหารพรานแล้วครับเพราะติดคุกอยู่ในเรือนจำเก้าเดือน
ระหว่างคดี ก็เลยต้องออกจากราชการทหาร ครับ
คุณบุญทวีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า ความเป็นมาของเหตุการณ์ต่างเนี่ย

คือผมนั่งรถจากกรุงเทพจะไปทำงานที่ยาลา วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
แล้วก็โดนตำรวจจับครับ
ก็เขาขอดูบัตรประชาชนสแกนบัตรประชาชนว่าผมมีหมายจับ

จากกรุงเทพจะไปยะลา ลงไปในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่นั่นแหละ ครับ ครับ
เขาต้องตรวจตรวจสอบเรื่องของบัตรประชาชนของผู้เดินทาง ครับ
สแกนปุ๊บตำรวจรถไฟบอกอ้าวคุณมีหมายจับเนี่ย ครับ
คดีร่วมกันพยายามฆ่า จับเลย แต่นี่ก็ถือว่าตามหน้าที่เขานะ ครับ จับครับ
เขาเจอเขาก็ต้องจับครับแล้วก็ส่งท้องที่ต้นทางครับ
ก็คือสพลีจังหวัดลำพูนครับใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ
ผมไล่ไทม์ไลน์อย่างนี้ก่อนนะครับ คดีพยายามฆ่าเนี่ย
ที่มีคนถูกกลุ่มคนร้ายยิงจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ
คุณบุญทวีเนี่ยถูกตำรวจจับกลุ่มตัวคือ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ช่วงเวลานั้น เล่าย้อนไปหน่อย สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือว่าก่อนจะเกิดเหตุ
วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นฮะ
ทำไมเขาถึงมาบอกว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการไปร่วมกันกันยิงเขาได้
ผมก็ไม่ทราบครับว่ามันจะเป็นผมได้ยังไงครับเพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดยาลาครับ
สิงหาคมอยู่ยาลาครับก่อนหน้านี้ก่อนหน้านั้นวันที่แปดนะครับ
ผมขึ้นไปหานายเกียงไกร ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แปดสิงหาคมหกสามขึ้นไปเชียงใหม่
คือในเกรียงไกรเนี่ยในในคดีนี้เนี่ยมีจำเลยอยู่มีผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมด
แต่ตำรวจเนี่ยจับได้สองคนนะฮะสองคนนี้เนี่ยคนหนึ่งชื่อสุรพงศ์
อีกสาม ที่ยังหลบหนีและจับไม่ได้

ซึ่งเกรียงไกรคือเพื่อนกับคุณบุญทวี

คุณบุญทวีบอกว่าวันที่แปดสิงหาคม
ขึ้นไปหาเพื่อนก็คือคุณเกรงไกร

วันที่เก้าผมก็กลับเลยครับ
สิงหาคมหกสามก็ออกจากเชียงใหม่เลย ครับ
ด้วยการเดินทางด้วยอะไรครับ

แล้วก็ย้อนมาหาคุณแม่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ครับก็ที่ว่ามากรุงเทพนี่

แล้วก็วันที่สิบสามก็เดินทางกลับเลยครับ

แต่เหตุการณ์ที่ลำพูนที่อำเภอลีเนี่ยนะฮะ

ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนนะครับใช่ไหมฮะทนายบุญมีว่าว่าคุณบุญทวีเนี่ยเขาพักโรงแรม

คือวันนั้นปกติเราจะรับราชการเป็นอาสาทหารพรานอยู่ที่ยาลาครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นช่วงวันหยุด หรือยังไงก็เลยมาพักโรงแรม
ก็คือผมต้องกลับไปรายงานตัววันที่สิบแปดครับครับไปทำงานแต่ว่านี่ผมกลับก่อนครับ

ครับ เพราะว่าแฟนแฟนบรรจุราชการได้ครับก็จะไปฉลองกันครับ

แล้วทีนี้พอย้อนกลับมาก็คืออ่าไม่ใช่ย้อนกลับมาสิเวลาก็ผ่านไปใช่ไหมฮะ

ช่วงเวลานั้นพักโรงแรมแฟนรับราชการได้ทำงานไปกินข้าวกินเลี้ยงในตัวเมืองอะไรก็แล้วแต่
ผ่านมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหก

ช่วงนั้นเราขึ้นรถไฟจากกรุงเทพ

อ้าวมีหมายจับนี่ตำรวจ รถไฟเขาก็เลยส่งให้กับสภ.ลี้จังหวัดลำพูนที่เคยเกิดเหตุเมื่อสิบห้าสิงหาคมหกสาม ตอน ครับ
เขาแจ้งเรายังไงบ้างฮะ ก็ เขาบอกว่า ผิดถูกพี่ไม่รู้นะ
ก็คือจับตามหน้าที่นะครับต้องส่งไปที่ลำพูนนะครับ
ข้อหาเขาบอกไหมครับ บอกครับว่า
กันพยายามฆ่าครับ ตอนนั้นงงไหม ก็งงอยู่ครับครับ
ผมก็ไปถึงลำพูนก็เขาถามว่าอย่างถามคุณภาคภูมิว่าสามเดือนที่แล้วทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
เพราะเรายี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ถูกจับไปที่สพลีจังหวัดลำพูน ครับ
บอกสามเดือนที่แล้วน้องทำอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นคงจะจำไม่ได้แล้วล่ะครับแต่ผมพอดีว่ามันมันตรงกับวันที่แฟนได้บรรจุพอดี
แล้วก็ผมก็ไล่เลี้ยงมาตั้งแต่ว่าสิบสองสิงหาวันแม่แห่งชาติ
แล้วสิบสามผมเดินทางกลับสิบสี่ถึงยาลา สิบห้าพักอยู่โรงแรม เลยเลยนึกได้ครับ คือเขาคงจะกะฝังผมแล้วนะครับ ครับ
กะจะเอาเอาให้มันอยู่หมัดเลยแหละครับตำรวจชุดนี้
เขาก็เลยเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น

ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราเราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นจริง

แล้วหลักฐานต่างเราบอกหรือมีพยานบุคคลอะไร

ไปหมดเลยครับผมก็บอกไปทุกอย่างเลยครับ
ว่าผมพักอยู่ที่โรงแรมนะผู้บังคับบัญชาใครเป็นพยานอะไรเขาเห็นผมหมดครับ

เขาก็ส่งประเด็นไปทางนู้นนะครับให้ตำรวจยาลาสืบครับ
แต่ตำรวจยาลาสืบแล้วส่งมาที่เขาแต่เขาไม่ยอมเอาให้อายการดูครับ

ทั้ง สอบปากคำ พยานที่ผมกล่าวอ้างแล้วก็หลักฐานการเข้าพักที่โรงแรม
ครับ ซึ่งผมก็มีอยู่ในมือนะฮะคุณบุญทวีเอามาให้ดู
จะเป็นรายชื่อทะเบียนผู้เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดยาลาสิบห้าสิงหาคมสองห้าหกสามนะฮะ
เขาก็ไล่มาเลยห้องพักเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
เลขที่ห้าสิบห้องพักเลขที่ห้าสิบ
นายบุญทวีปียศทรัพย์แล้วก็มีหมายเลขบัตรประชาชน
ครับ มีที่อยู่อะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งตรงนี้หลักฐานพวกนี้คุณบุญทวีบอกว่า
ทางสพลีพอทางผู้ต้องหาเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้อยู่นะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่เกี่ยวข้อง เอาละ ครับ
หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่ชื่อเกรียงไกรผมรู้จัก
รู้จักครับ แต่ผมไปเจอเขาคือวันที่แปด
สิงหาคมเหตุการณ์มันเกิดสิบห้าสิงหาคม
มีพยานยืนยันว่าในช่วงเวลานั้นสิบห้าสิงหาคมช่วงเกิดเหตุ
คุณเข้าพักที่โรงแรมลงทะเบียนอะไรนู่นนี่นั่น
อยู่กับแฟนผู้บังคับบัญชาต่าง แต่คุณบุญทวีบอกว่า
พนักงานสอบสวนไม่รวมสำนวนนี้ ส่งให้กับอายการ
ครับเหมือนกับกันแกล้งแล้วครับ เราได้ถามหรือว่าได้ทักทวงเขาไหมฮะ
หรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาส่งหรือไม่ส่ง ได้ยินทนายบอกครับ
ว่าอายการไม่เห็นหลักฐานครับแต่พอ
เก้าเดือนแล้วครับ ทนายเลยให้ศาลมีคำสั่งเรียกดูหลักฐานที่
จังหวัดยาลาครับครับศาลก็ได้เห็นหลักฐาน ก็
Video conference มาหาผมในเรือนจำครับ
ว่าบุญวีติดต่อญาติได้ไหมสารอนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะ
ให้ญาติมายื่นประกันเลยหลักทรัพย์จะน้อยกว่าหรืออะไร
จะน้อยกว่าจำเลยที่หนึ่งหรืออะไรสารอนุญาตทุกอย่างครับ
ผมบอกผมติดต่อญาติไม่ได้สารติดต่อให้เองเลยครับครับ
พอจะประกันได้ก็ประกันได้ง่ายง่ายตอนแรกแรกครับผม
ยื่นพยายามยื่นยังไงก็ไม่ให้ประกันครับ ตำรวจคัดค้านครับ
ทำไมเขาเราเอ๊ะทนายบุญมีทำไมทำไมเขาถึงไม่ฟังหรือว่า
ไม่ส่งสำนวนในไปหลักฐานไปให้ในชั้นอายการว่าคนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
คือคือประเด็นคือไอ้เรื่องไอ้เรื่องการพักเข้าโรงแรมเนี่ย
ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับแต่ส่วนที่ตำรวจเขาคัดค้านเขาว่า
จากแนวทางการสอบสวนเนี่ยมันจะมีจำเลยที่ถูกฟ้องก็คือสามคนครับ
ซึ่งจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยให้การยืนยันชี้ว่าตัวคุณบุญทวีเนี่ย
เป็นคน ร่วมไปฆ่าด้วยกัน ซึ่งจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยถูกจับได้
ใช่ครับ แต่จำเลยที่สามก็คือเกรียงไกรที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยหนี
เอาแล้วทำไมหนึ่งกับสองเข้ามาชี้ว่าว่าบุญทวี ไปร่วมกันฆ่าด้วยอะ
คือตอนนั้นเราไม่ทราบนะครับว่าเขาให้เหตุผลเพราะอะไร
เพราะว่าคุณบุญทวีเนี่ยก่อนที่จะโดนจับเนี่ยมันก็ผ่านกระบวนการสอบสวนของตำรวจมาก่อนแล้ว
เขาอาจจะสอบปากคำจำเลยที่หนึ่งจนมาให้การว่าคุณบุญทวีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงเราไม่ทราบ
อืมแต่คราวเนี้ยเมื่อมีเอกสารคำให้การว่าคุณบุญทวีเกี่ยวข้องเนี่ย
เขาก็เลยมีการออกไม้จับคุณบนทีวีหลังจากนั้นเขาก็เลยเอาไปฝากกันที่เรือนจำ
คราวนี้ เอกสารต่างเนี่ยสารก็จะไม่รู้หรอกว่าทำไมคนนี้ถึงให้การถึงคุณวีอย่างนั้น
แต่คราวนี้หลังจากนั้นทนายความในคดีคนนั้นเนี่ย
เขาได้มีการขอส่งเอกสารที่ว่าใบบันทึกโรงแรมเนี่ยครับอ่า
ให้สารดูอะสารก็ว่ามันขัดแย้งกัน
และน่าเชื่อว่าคุณบุญทวีไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยว่าอะอนุญาตไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันชั้นศาลต่อไป
ให้ประกันตัวออกมาก่อน แล้วพอมาชั้นศาลก็มีการเรียกพยงพยาน ถูกต้องครับ
ทุกคนก็มายืนยันสุดท้ายศาลก็พิพากษาว่า
คุณบุญทวีไม่ได้เกี่ยวข้อง ครับ แล้วก็ยกฟ้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าในในศาลชั้นต้นนะ
แต่มันจบแล้วใช่ไหมครับทนายบุญมี จบเรียบร้อยครับ
เพราะว่าคดีนี้อายการนะครับไม่มีการอุทธรณ์ต่ออืม
ถือว่าคดีถึงที่สุดแล้วครับครับนั่นนั่นมันทำให้เกิดคำถามตามมา
มากมายเยอะแยะครับโดยเฉพาะชีวิตของคุณบุญทวี
โดยเฉพาะจำเลยสองคนที่ถูกจับได้ ซึ่งคุณบุญทวียืนยันว่าไม่รู้จัก ครับ
ไม่รู้จักครับ ในกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยที่หนีอยู่เนี่ยรู้จัก
เกรียงไกร ครับแต่ยังทุกวันนี้ยังหนีอยู่ไหม ยังหนีอยู่ครับ
ยังหนีอยู่คนที่ถูกยิงก็ยังเจ็บสาหัสอยู่ ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องเขาหรอกอีกสองคนนั้นก็ถูกจับก็อยู่ในเรือนจำ
ครับแต่ทีนี้ชีวิตของเขาเนี่ยมันจะเอายังไงต่อ
วันนี้สถานะของเขาถือว่า พ้นจาก การเป็นจำเลยในคดีนี้แล้ว
ครับ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ชัดเจนครับว่าตกเป็นแพะเลย
โดนแพ้ในคดีนี้เลยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ อยู่ดีดีก็ตกเป็นแพ้
ครับแล้วทำไมตอนนั้นไม่ฟังไม่ยื่นหลักฐาน
จนกระทั่งติดคุกไปเก้าเดือนสูญเสียอะไรไปยังไงบ้าง
แล้วจะเรียกร้องอะไรยังไงได้บ้าง พักกันครู่เดียวนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของ อาสาทหารพรานคนนี้ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นทหารพรานแล้ว
เพราะว่าต้องเป็นแพ้ในคดีแล้วต้องติดคุกไปเก้าเดือนพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
ผู้ที่ต้องตกเป็นแพ้ในคดีฆ่าคนแต่สุดท้ายเนี่ยติดคุกเก้าเดือน
สารพิพากษายกฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเคยเป็นอาสาทหารพราน
ดูแลพื้นที่ชายแดนใต้ให้กับเรานี่แหละแต่ต้องติดคุกไปเก้าเดือน
ระหว่างฝากขังด้วยต่อสู้คดีด้วย สุดท้าย ก็ต้องออกจากการรับราชการทหาร
ชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวต่างการสูญเสียโอกาสในช่วงที่ผ่านมา

ครับลูกเพิ่งคลอด สาม อายุกี่เดือนแล้วครับเนี่ย

ไม่ใช่เพิ่งสารเพิ่งเพิ่งพ้น
มีคำสั่งแล้วก็หลุดคดีวันไหนฮะ วันที่สิบสี่กุมภาปีหกห้านี้ครับเดือน หกห้า

แต่ระหว่างเกือบปีก็แน่นอนว่ามันก็

จับคดียาเสพติดครับถ้าถ้าไม่ทำตามที่ตำรวจบอกคือ
คือเขาจะเอาเรื่องคดียาเสพติดนะครับถ้าถ้าทำตามที่ตำรวจบอกทุกอย่างก็
คดียาไม่เอาเรื่องครับแล้วก็จะกันไว้เป็นพยาน
อันนี้หมายถึงมีสองคนที่ถูกจับได้แล้วก็มีคนอื่นที่ ตำรวจเอาตัวมาสอบสวน
ครับ แล้วก็จะกันตัวเป็นพยานครับถ้าเกิดว่า
ชี้ว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการอย่างนี้ครับ
คือคดีนี้อยู่ที่สพลีจังหวัดลำพูนนะฮะถ้าทางตำรวจสพลี
ที่ทางลำพูนอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะ
เพราะว่าชุดจับกลุ่มทำคดีเนี่ยปีหกสามใช่ไหม ครับ
ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือไม่ยังอยู่หรือว่าไปอยู่ที่ไหนพื้นที่ไหนตรงไหนแล้วบ้าง
ท่านผู้ชมถามคำถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวจะรอให้ทนายบุญมีตอบให้ฟังนะครับว่า
พนักงานสอบสวนผิดไม่ผิดพลาดไม่พลาดหรือว่าอะไรยังไง
แต่ทีเนี้ย สองคนนั้นที่เป็น คนที่ถูกจับได้ฮะ
ในคดีที่เป็นจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเนี่ยก็คือรุ่งโรธกับสุรพงศ์นะ
ครับ ครับ เขาก็ชี้เราด้วยใช่ไหม
ทำไมเขาถึงชี้ว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ไปร่วมยิงกับเขาค่ะ เพราะว่า
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับมัน อืมไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ
มันเป็นคำถามที่มันอยู่ในหัวตลอด นั่นแหละครับ
ผมก็ไม่ได้รู้จักกับตำรวจพวกนี้ด้วยแล้วก็ไม่เคยมีความแค้นต่อกันนะครับ
ผมก็อยากจะถามตำรวจพวกนี้เหมือนกันครับว่าทำไมต้องเป็นผมครับ
อยู่ในที่คุมตัวของสพลีห้องคุมตัวผู้ต้องหากี่วันฮะ
อยู่ในนั้นสองสามวันนี้นะครับ หลังจากนั้น
ก็ส่งเข้าเรือนจำครับ เรือนจำจังหวัดลำพูนครับ
อยู่ที่นั่นกี่วันครับ เก้าเดือน ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเก้าเดือน เหมือนตายทั้งเป็นนะพี่
ก็ มันมันมีคำถามมาในใจตลอดครับว่า
ทำไมจับมาทำไม คิดวนไปซ้ำไปซ้ำมาครับ
จนแทบบ้าเหมือนกันพี่ ตอนนั้นแฟนก็ไปหาทนายความมาช่วยคนหนึ่ง
ครับเขาก็พยายามหาหลักฐานต่างต่าง
หาพยงพยานอะไรมาให้ว่าการเข้าพักโรงแรมในช่วงเวลาเกิดเหตุว่าเราไปอยู่ที่
เราอยู่ที่ยาลาจริงจริงเราไม่ได้อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ
แต่แต่มันเหมือนกับมันก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จอย่างนี้หรอครับ
ครับก็มันติดต่ออะไรใครไม่ได้เลยครับติดต่อยาดอะไรไม่ได้เลย
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เขา บางทีก็ไปฟังไอ้พวก
ผู้ต้องหาไอ้นักโทษข้างในเขาพูดมันมันก็ต้องหลักฐานแน่นแล้วไม่งั้นเขาจะ
นี่ได้ยังไงจับมาได้ยังไงอุ้ยเหรอ บางทีมันก็ปั่นป่วนเราไปนั่นนะครับ
จนข้าวก็กินไม่ได้ก็ แทบอยากจะฆ่าตัวตายครับตอนนั้น อุ้ย
คือเราเราอยู่กับผู้ที่เป็นนักโทษหลายหลายคนนะครับ
ในในห้องในแดนของเราอะในเรือนจำอะ แน่นอนว่ามันเป็นไปได้
มันเต็มไปด้วยความลำบากอยู่แล้ว แต่เราได้ยินเขาพูดบางคนบอก ลำบากครับ
ถ้าหลักฐานไม่แน่นเขาจะจับมาเหรอ ครับ ซึ่งมันค้านกับสิ่งที่มันอยู่ในใจกับสิ่งที่เรารู้ตัวเราเอง
ครับพอเรารู้ตัวเราเองว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้ว แล้วอัตราโทษก็ ตลอดชีวิตประหารชีวิตอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมต้องเอาชีวิตคนคนหนึ่งมาล้อเล่นอย่างนี้ด้วยครับ วันนี้ผมรอดมาได้แล้วครับ
ผมสู้มาจนหลุดแล้วครับ ตำรวจพวกนี้ต้องรับผิดชอบครับ
ในระหว่างที่พนักงานสอบสวนชุดจับกลุ่มเขาเจอเราแล้วเขามาถามเรามาซักเรามา มาคุยเรื่องคดีกับเราเนี่ย
ผมให้ความร่วมมือทุกอย่างครับผมตอบตามความจริงทุกอย่างครับ
มีหลักฐานอยู่ตรงนั้นตัวรถอยู่ตรงนี้ผมผมบอกตามจริงหมดครับ
เขาฟังเราบ้างไหมครับ มันก็ฟังนะครับแต่ไม่รู้มันจะทำยังไงหรือเปล่านะ
เพราะว่าหลักฐานที่มันสร้างมาก็อย่างนี้แล้วมาเจอกับหลักฐานที่ผมพูดไป
มันไปแย้งกันนะครับ ไม่มีการถูก ซ้อมทรมานทำร้ายอะไรยังไงใช่ไหมครับสำหรับตัวเรา
ผมผมไม่โดนครับอืมแต่ผมไปมันแค้นสุดสุดเลยครับตอนที่ว่าไปสืบบนชั้นศาลแล้วก็
คนนั้นก็โดนตำรวจซ้อมมาคนนี้ก็โดนตำรวจซ้อมมาบังคับไม่ชี้รูปผม
ต้องเอาผมให้ได้อย่างเงี้ยแล้วทำไมผมไปทำอะไรให้เขาครับ
ทำไมต้องต้องเอาผมให้ได้ครับ หมายถึงยังไง คือตำรวจนี่แหละครับ
คือจะต้องเอาผมเป็นจำเลยจะต้องเอาผมเป็นคนร้ายให้ได้ครับ
คือในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย ทั้งจำเลยสองคนกับพยานอีกคนนึง
ชี้ตัวเรา ในชั้นอายการก็ผ่านมาเขาก็รวบรวมสำนวนส่งฟ้องศาล ครับ
ครับ เราก็รู้สึกมาตลอดว่าทำไมต้องมามาปรักปรำเรา ครับ
พอขึ้นชั้นศาลศาลมีการเบิกความ ครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีของคุณบุญมีเนี่ย
อ่าของคุณบุญทวี คุณบุญทวีบอกได้ยินคนที่เคยชี้ตัวเราอะ ครับ
เขาไปกลับคำให้การจากชั้นพนักงานสอบสวนในชั้นศาลครับ
ว่าความจริงมันคืออะไร เขาบอกว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าถูกตำรวจซ้อมนะครับบังคับให้ชี้รูปผม
บังคับยังไงต้องต้องเอาผมเป็นคนร้ายให้ได้ครับ
เพื่ออะไร นั่นแหละครับเพื่ออะไรครับ ยังไงฮะทนายบุญมีคือ
คือมันยังไง คือจริงนะครับคดีนี้มันไม่ได้มีอะไรยากครับ
แต่คราวนี้ครับคือคดีนี้จะมีผู้ร่วมกระทำความผิดที่ตำรวจอ่า
ทำการสืบสวนมาก็คือมีห้าคนครับซึ่งหนึ่งในห้าเนี่ย
คือนายเกียงไกรที่หลบหนีอยู่เนี่ย เป็นคนรู้จักของนายบุญทวี
ซึ่งเขาไปหากันเมื่อวันที่แปดสิงหาวันที่แปดสิงหาหกสามใช่ครับ
คราวนี้เขาตั้งแล้วว่านายเกียงไกรอาจจะมีส่วนร่วมในการพยายามฆ่าเนี่ย
คราวนี้เขาเลย ออกหมายเรียกภรรยาของนายเกียงไกรมานะครับ
มาเพื่อสอบประคำว่า เคยวันที่แปดเนี่ยไปรับใครมาไหม นะครับ
ซึ่งภรรยาเขาบอกว่าไปรับ คุณบุญทวีชี้คุณบุญทวีแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคน
ครับซึ่งคราวนี้เขาดูรูปแล้วเมื่อไปตรวจประวัติแล้วบอกว่าเป็นคุณบุญทวี
มือปืนที่อาจจะมารับจ้างเพื่อก่อเหตุในวันที่สิบห้า
เหรอ ใช่ครับนี่ตั้งทงที่ตำรวจบอกว่าที่กล่าวหาคุณบุญทวีเพราะว่าเป็นทหารพราน
ตรงนี้ครับถูกต้องแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นทหารพานนั่นแหละ
ก็คิดก็เลยตั้งทงว่าเลยว่าเนี่ยอาจจะเป็นมือปืนที่รับจ้างในวันที่สิบห้า ไม่แต่
สุดท้ายเนี่ยจำเลยสองคนที่เป็นผู้ต้องหาหลัก
ที่ถูกจับได้สองคนครับแล้วก็มีพยานอีกคนนึงใช่ไหมครับ
เขาร่วมในการก่อเหตุด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไปให้การในชั้นศาลนะ ครับ
ว่าว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาเขาบอกว่าอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคุณคุณบุญทวีที่เล่าให้ฟัง
แล้วบอกได้ยินในชั้นศาล คือผมก็ยังสงสัยแล้วก็ติดใจว่า ครับ
ถ้าเกิดไม่มีคุณบุญทวีอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุสักคนหนึ่ง
ตามหลักฐานจริงที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะ แล้วมันจะทำไมมันผู้ต้องหามันจะน้อยลงแล้วมัน มันไม่ได้เหรอมัน
มันต้องมีผู้ต้องหาให้
คือคือที่นายเกียงไกรเขาหนีไปครับคราวนี้ตำรวจตั้งทงสืบสวนว่าใครอยู่กับนายเกียงไกรบ้าง
ปรากฏว่าคุณบุญทวีดันไปอยู่กับเขาวันที่แปด
คราวนี้พนักงานสอบสวนก็เลยตั้งทงเลยว่า

คราวนี้จะทำให้ยังไงก็ให้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ก็ต้องไปสอบประคำจากจำเลยที่หนึ่งที่สอง
คราวนี้อาจจะสอบสวนโดยชอบหรือไม่ชอบ

เพราะว่าก็ให้การตามปกติมีเอกสารรับรองถูกต้อง
แต่คราวนี้เมื่อส่งฟ้องไปที่ศาลแล้วคราวนี้
คำให้การที่ซักทอดบนทีวีถูกคมครูถูกทำร้าย
เพื่อให้ชี้ตัวว่าบุญทวีเกี่ยวข้องให้ได้
ผมก็เลยมีคำผมไม่ได้มีคำถามในในในในชั้นตรงอื่นหรือว่าตัวคุณบุทวีอะไรนะครับ
แต่ผมมีคำถามว่าในส่วนของ พนักงานสอบสวน
ถ้าผู้ต้องหาจะหายไปสักคนหนึ่งเพราะเขาไม่ผิดจริง มันจะเป็นอะไร
เพื่ออะไรผมอันนี้ คือถ้าถ้าทางสพลีจังหวัดลำพูนอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็
ก็บอกเราได้เลยนะฮะจะได้เข้าใจตรงนี้กัน
ผมไม่รู้ว่าชุดพนักงานสอบสวนหรือว่าชุดจับกลุ่มวันนั้น
ที่ทำคดีตรงนี้วันนั้นคือใครอะไรยังไง

ถามตามมาก็คือ สิ่งที่เขาสูญเสียเนี่ย จะเรียกร้องคืนได้อย่างไรบ้าง
คุณบุญทวีสิ่งที่สูญเสียไปแน่ก็คือ
อิสรภาพ งานการครับ
การรับราชการทหาร อาสาทหารพราน ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ ผมต้อง แม่ผมต้องไปขายที่สวน มาเพื่อสู้คดีนี้อีก

แสนครับ ถ้าวันนี้ผมมีเงินสองแสนแล้วผมจะไปซื้อที่คืนให้พ่อให้แม่ผมเนี่ย

เขาจะยอมขายให้ผมในราคาสองแสนหรือเปล่า

จะเอาผิดหรือว่าจะฟ้องร้องอะไรกับใครยังไงได้บ้าง
เดี๋ยวช่วงหน้าทนายบุญมีลองไล่ให้เราฟังหน่อยนะครับ

คนนี้เนี่ยเขาจะสามารถเรียกร้องสิทธิ์ของเขายังไงได้บ้าง

เปิดปากกับภาคภูมิ

คุณบุญทวีบอกกับผมเมื่อสักครู่นี้นั่งคุยกันทนายบุญมีด้วย
คุณบุญทวีบอกว่าคาดว่าที่พนักงานสอบสวนพยายามจะให้ชี้ให้ได้ว่าเราอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุ

เพราะตำรวจอยากจะปิดคดีเร็วนะครับ

คือสองคนที่จับได้นะครับหนึ่งคือคนที่จ้างวานครับอีกคนนึงเหมือนกับเป็นคนที่ไปล่อให้คนถูกยิงเนี่ยออกมาครับเกรียงไกร
กับอีกคนนึงที่ชื่อสุนทรที่หนีอยู่ คาดว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เป็นมือยิง แล้วก็ไล่ไปไล่มาเกรียงไกรได้เจอกับคุณบุญทวี
คุณบุญทวีก็เลยมองว่าเพราะเขายังหามือยิงไม่ได้หรือเปล่าเนื่องจากอีกสองคนยังหนีอยู่ แต่สุดท้ายยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น

ความจริงแล้วเหตุการณ์นี้มันจะไม่ไม่มาถึงขนาดนี้ที่เขาต้องติดคุกเก้าเดือนแล้วก็สูญเสียอิสรภาพต้องพ้นจากการรับราชการทหารเนี่ย มันมันไม่ควรจะมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมทนายบุญมี
คือไม่ไม่ควรจะถึงครับก็คือตำรวจเนี่ยถ้าจะแสวงหา พยานหลักฐาน เอาผิดใครสักคนเนี่ยถ้าคุณสอบอย่างตรงไปตรงมาหลักฐานมีแค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ใช่ว่าพยายามหาหลักฐานโดยไม่ไม่คำนึงถึงความถูกผิดเลยอะ ครับ
ตรงนี้มันก็เกิดความเสียหายต่อคนที่เขาอาจจะอยู่ในเหตุการณ์หรือไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้คือตำรวจทำให้ตรงๆไปตรงมาหลักฐานถึงไหนถึงนั่นแค่นั้นพอ ไม่ต้องพยายามที่จะไปบังคับขู่เข็นใครเพื่อให้ได้หลักฐานมาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้ ก็จบเลยไม่มีมือ
ไม่มีมือยิงก็ไม่มียังจับ ไม่ได้ก็ จับไม่ได้ก็เท่านั้น ไม่มีก็ไม่มีครับ ก็ไม่มีเอาคนดีเข้าคุกไปคนเดียวเนี่ย ปล่อยคนชั่วร้อยคนยังดีกว่า ผมบอกแค่นั้น ตกลงเรียกร้องที่ไหนยังไงได้บ้างฮะ ที่ที่ได้คุยคุยกันไว้ ครับ คือ คือตอนนี้นะครับก็คือมันมีคำพิพากษาแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับตกเป็น แพะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการการกระทำความผิดเลยเนี่ยตอนนี้เราจะพาไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อขอเงินเยียวยา ในกรณีที่ตกเป็นแพะติ ดคุกฟรีตรงนี้ครับ อ่า ครับ ครับ อืม แล้วก็ มี

ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาไล่ตรงนั้นนะฮะระหว่างเรื่องของตำรวจกับทหารตรงนั้นนะฮะ
แต่ว่าเอาทางกระทรวงยุติธรรมก่อนนะครับซึ่งท่านว่าที่ร้อยตรี
ธนกฤษจิตอารีรัฐนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อยู่ในสายกับผมนะฮะเดี๋ยวจะสอบถามแล้วก็พูดคุยกับท่านนะครับ
ว่าเออเรื่องราวตรงนี้จะช่วยเหลือกันยังไงได้บ้างสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับ
ท่านธนกิจคงจะทราบเรื่องราวกรณีของคุณบุญทวีแล้วนะครับ
ครับอ่าทราบทราบเรื่องราวของคุณบุญทวีแล้วครับคือตอนนี้เนี่ย
ก็ได้ทราบว่าคุณบุญทวีเนี่ยได้ยื่นคำร้องมาที่ทางกระทรวงยุติธรรม
เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันที่ยี่สิบหกมกราคม ครับ
หกสิบหก นี้เนี่ยจะเข้าสู่คณะกรรมการในการพิจารณา
ประเด็นเรื่องการเยียวยาเรื่องเงินตรงนี้นะครับแต่ว่า
อย่างไรก็ตามผมต้องเรียนนี้ก่อนนะครับว่า เอ่อซึ่งจาก
เนื่องจากผมยังไม่ได้เห็นในเรื่องของตัวคำพิพากษาของศาลเนี่ย
ว่าอย่างไรแต่หลักเกณฑ์มันมีอยู่ครับว่าถ้าหากพิพากษาของศาลเนี่ย
นะครับลงว่าเป็นคดีที่ยกฟ้องในลักษณะของ ทางจำเลยเองเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดแต่อย่างใดเนี่ย
นี้เข้าเงื่อนไขในการที่จะต้องรับเงินเยียวยาแน่นอนครับ
แต่หากว่าสารยกฟ้องในประเด็นที่หลักฐานไม่เพียงพอในการฟ้อง
อย่างไรก็ตามเนี่ยครับตรงนี้อาจจะมีประเด็นที่อ่า
มีมีมีเกิดปัญหาได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผม
ยังเชื่อเชื่อในของเอกสารที่ตอนนี้เห็นอยู่เนี่ยนะครับว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็คาดว่าจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องประเด็นดังกล่าว
ส่วนในเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอ่อ
ทำได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องต้อง
ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายหรือคุยกับทางยุติธรรมจังหวัด
ก็จะมีแนวทางในการดูว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ในการแสวงหาพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ย
มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรครับ
เป็นที่ทนายบุญมีได้ ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับ
ว่าในการต่อสู้คดีว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะครับเอ่อ
ต้องสูญเสียอิสรภาพต้องสูญเสียหลายสิ่งที่มีอยู่เนี่ย
นะครับก็ยังใช้สิทธิ์ในการที่จะต้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
ในทางละเมิดต่อไปได้นะครับดังนั้น ก็ขอเวลา
กระทรวงยุติธรรมในการพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ
แล้วก็จะแจ้งให้กับทางผู้เสียหายได้รับทราบครับครับ
อย่างลักษณะของผู้ที่ตกเป็นแพ้ในคดีแล้วเขาก็พ้นบนทินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาจะมีหลักเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาเรื่องค่าเยียวยา
โดยคิดจากแบบไหนอะไรยังไงไหมฮะ ก็ก็ก็คิดจากจำจำนวนของ
ที่ต้องได้รับโทษนะครับควบคุมตัวในการที่ขาดอิสรภาพนะครับกับด้วย จำนวนเงินที่มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างเช่นประมาณสัก ห้าร้อยบาทต่อวันสมมตินะครับ ก็ก็คูณตามจำนวนที่ตัวเองต้องถูกควบคุมตัว
หรือแม้กระทั่งจะอยู่ในเรือนจำก็ตามหรืออยู่ในส่วนที่เป็นที่คุมขังของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามเนี่ย
ก็จะถือว่าเป็นการขาดอิสรภาพแทบทั้งสิ้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับก็นำเก็บมาคำนวณได้
แต่ในกรณีที่ตอนที่ถูกควบคุมตัวไปแล้วมีความเสียหายอาทิเช่น
เกิดทำงานมีการมีการลงเงินเงินเดือนที่ต้องไม่ได้ไป
หรือว่าต้องไปขายที่ขายทางมาสู้คดีค่าทนายความในการต่อสู้คดีพวกนี้ครับ
ถูกต้องอันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่อาจจะต้องดูฟ้องกันในเรื่องของการ
การละเมิดนะครับก็อาจจะเป็นการเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
ในด้านละเมิดได้อีกทางหนึ่งครับผมครับ ก็ไปเรียกกับหน่วยงานที่เขา
เขารับผิดชอบหรือว่าผิดพลาดตรงนั้นใครทำผิดอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ต้องดูครับว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบุคคลใดหรือว่าเป็น
ก็ตามก็คงจะต้องประมวลเรื่องทั้งหมดให้ให้เห็นตรงนี้ครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องอย่างนี้ทนายความก็คงจะมีความถนัดในการที่จะ
ดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วครับครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ยังไงก็เดี๋ยวรอฟังผลกันยี่สิบหกมกราคมนะฮะ ก็ยังไงให้ติดตามผลนะครับ
เราจะดำเนินการ ประสานงานให้เรียบร้อยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ ครับ
ครับครับสวัสดีครับ ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะก็เดี๋ยว
กระทรวงยุติธรรมยื่นเรื่องเรียบร้อยรอรอการพิจารณาของเขา
ยี่สิบหกมกราคม ทางตำรวจนะฮะพนักงานสอบสวน
นี่ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเลย ครับ จะจะยื่นร้องแบบไหนอะไรยังไงครับ
คือตอนนี้ถ้าถ้าถ้าถ้าแนวทางเบื้องต้นที่คุยกันก็คือผมจะ
พาคุณบุญทวีเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับอ่า
ว่าปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับเพื่อดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนและชุดจับกลุ่มทั้งหมด
ของสพลีในช่วงเวลานั้นใช่ครับที่จังหวัดสพลีจังหวัดลำพูน
แล้วก็อาจจะต้องเอาพยานก็คือพวกจำเลยที่หนึ่งที่สองครับ
หรือพยานที่เบิกความบอกว่าคุณปฐวีเนี่ย มายืนยันว่าตัวเขาถูกซ้อม
แล้วก็ไม่เคยให้การถึงคุณบุญทวีเลยแต่โดนบังคับขู่เข็นก็ว่ากันไป
ครับ ตรงนั้นก็จะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งชุดเลยครับ ตรงนั้น อืม
เรื่องของการ รับราชการทหารนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราได้มีการยื่นเรื่องไปที่กองทัพภาคที่สี่แล้ว
เป็นเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะ ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็รับเรื่องแล้วตอนนี้ก็กำลังดูว่า ครับ
จะหาแนวทางช่วยเหลือตัวคุณบุญทวีได้ยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบ
เขาบอกว่าไม่สามารถกลับเข้ารับราชการได้เพราะว่า
อายุเกิน อ๋อตอนนี้สามสิบสอง ใช่ไหมสามสิบสองครับ
สามสิบห้าครับ สามสิบห้าเพราะเวลาตอนตอนที่ถูกจับมาสามสิบสอง
ครับตอนนี้สามสิบห้าแล้วครับอายุเกินแล้ว และเอกสารก็บอกว่าเขาลาออกเอง
เข้าไม่ได้ละ โอ้ยไอ้สิทธิต่างๆความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้น
หรือถ้าถ้าเกิดเขายังเป็นอาสาทหารพรานอยู่เงินเดือนของเขา
ก็สองหมื่นกว่าแล้วครับทุกวันนี้ นี่จะเรียกร้องอย่างนี้จะเรียกร้องสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติเท่าไหร่เนี่ยได้ได้คำนวณหรือได้อะไรยังไง
หรือว่าต้องไปดูอีกที ก็ถ้าเขาไม่สามารถกลับเข้าทำงานได้เนี่ย
คนที่เราต้องรับผิดชอบก็ต้องดูอนาคตของเขาไปก็เราจะเรียกค่าเสียหาย
ณปัจจุบันแล้วก็ค่าเสียหายในอนาคต เพื่อที่จะเยียวยาความเสียหาย
กับเขาต่อไปครับ คุณบุญทวีครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากบอกถึงใครหน่อยไหมฮะถ้าเขาฟังอยู่
ก็ไอ้ที่ว่า ยุติธรรมจังหวัดเมื่อกี้ผมอยากจะคุยกับนั่นอยู่เหมือนกันครับ
ว่ายุติธรรมของจังหวัดลำพูนครับทำไมฮะไอ้ที่ว่าเงินไอ้
อะไรนะครับที่ว่าที่ว่าจะช่วยประกันตัวแพะอะไรเนี่ยนะครับญาติผมไป
ร้องกับยุติธรรมจังหวัดลำพูนครับครับมันเอากระดาษเปล่ามาฝากหัวจรอม
ให้ผมเซ็นไม่มาถามผมสักคำเลยครับว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง
พี่อดทนหน่อยนะทางยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมเขากำลังพิจารณากำลังช่วย
ผมบอกไว้เลยครับว่าไม่ผ่านครับยังไงก็ไม่ผ่าน

เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปไปไปถามทางกระทรวงยุติธรรมให้ว่า
ทำไมตอนที่จะไปคุยกับเขาในเรือนจำแล้วไม่ได้คุยจริง

ตำรวจแล้วฮะ ฝากบอกอะไรพนักงานสอบสวนชุดนั้นหน่อยไหม

จะบอกว่ายังไงดีครับก็คือ

ยังไงวันนี้ ก็พ้นมลทินมาแล้ว ที่เหลือคือการต่อสู้เรียกครับครับ

ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกมากน้อยขนาดไหนนะ
เกิดขึ้นแน่นอนครับ มั่นใจ วันนี้ ขอบคุณจริงๆผมก็ ถือว่าเป็นสื่อกลางใน
การสะท้อนปัญหาแล้วก็ความจริงต่างให้ครับ

ผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เราพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี